มาดูเรื่องนี้กันดีกว่าพี่บินบรือฤทธิ์กับข่าวลือกินฉี่
เรื่องกินฉี่เนี่ยก็ว่าไปแต่เมื่อวานนี้เปิดตัวนะคะฮักบี้บ้านบาค่ะ
หนังที่ให้กำลังใจเด็กอีสานค่ะ เล่นรักบี้
ใช่นะคะแล้วก็จนมาแบบว่าได้รองแชมป์ในกรุงเทพ
สร้างจากชีวิตจริงคุณผู้ชม ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้นะคะ
เด็กเนี่ยแหละค่ะก็เล่นจริงด้วยนะคะ
จะเข้าฉายแล้วต้องให้กำลังใจหนังเยอะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจ
พี่บินบอกว่ายังไงนะคะแบบว่าบางค่ายก็ปิดไปแล้วแต่พี่บินก็ยังสู้อยู่นะคะ
รวมไปถึงหนังเรื่องใหม่นะคะคาวบอยนะคะลาบก้อยก็มานะคะ
พี่บินเล่นเข้มหัสวีนะคะบัวขาวแล้วก็ข่าวที่บอกว่าพี่บินเนี่ยกินฉี่
กินฉี่เนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องที่แบบ เป็นกระแสฮือฮามากในโลกโซเชียล
คือบางความเชื่อเขาบอกว่ากินแล้วแบบรักษาโรคสารพัดโรค
ซึ่งคุณหมอหลายท่านหลายโรงพยาบาลก็ออกมาเตือนกันเยอะแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้
ไปฟังพี่บินนะคะ ทั้งเรื่องหนังแล้วก็เรื่องที่กินฉี่ลี่กินฉี่ไหม
ไม่เอาอย่างอื่นกินเยอะแยะ
ไปฟังพี่บินก่อนเลยค่ะขนลุกนะเนี่ย
ผมก็เรื่องเศรษฐกิจผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะการดูหนังนะ
ผมดูหนังฝรั่งที่เข้ามาใหญ่หลายเรื่อง
สองร้อยล้านนี่เศรษฐกิจไม่ดีเหรอ?
คาวบอยลาบก้อยจะมีผมมีเอกพันธ์
เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นคู่กันและผู้โดยสารด้วยนะฮะ
ฉี่เนี่ยค่ะพี่คิดว่ามันทานได้ไหมคะ
ผมเคยใส่แก้วนะ แล้วมาจะกินอะ
ผมแค่ได้กลิ่นแล้วผมก็ไม่ลงอะ
จะบิดยังไงผมก็ไม่สามารถทำได้จริงอันนี้
ผมไม่ได้ดูถูกคนที่กินหรืออะไรไม่กินนะ
แต่ผมไม่ค่อยเชื่อ